ยุธยาค่ะคุณผู้ชมมีกระบะสองคัน

เสร็จแล้วเหมือนกับพยายามที่จะเร่งเครื่องเพื่อที่จะแซงกระบะคันด้านหน้า
แต่สุดท้ายเสียหลักเฉียวชนกันจนกระทั่งตกคูน้ำทั้งสองคันนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตในพื้นที่จุดเกิดเหตุสองศพด้วยกัน
แล้วก็บาดเจ็บอีกสองรายส่วนนี้คือสภาพนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ

พี่ก๊อฟคือรถกระบะมันจมลงไปในน้ำอะ

แล้วก็ศพของผู้เสียชีวิตรายหนึ่งเนี่ยเหมือนกับจมอยู่ใต้รถ

คือเขาคงขาดอากาศหายใจแล้วก็บาดเจ็บรวมทั้งสำลักน้ำจนกระทั่งเสียชีวิตเหมือนกัน
นี่คือนาทีที่มีการนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากคูน้ำบริเวณจุดเกิดเหตุนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาของวันนี้เลยค่ะ

ในพื้นที่ของสภ.บางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข

ทีนี้จุดเกิดเหตุพอไปตรวจสอบดูรถคันแรกที่ประสบเหตุ
เป็นรถกระบะสีขาวมีเหล็กนะคะมีหลังคาเหล็กอยู่
เหมือนกับอยู่ในสภาพที่พลิกคว่ำจมอยู่ในน้ำครึ่งคันแบบนี้ค่ะ
ในรถมีคนเจ็บสองคนคือนายนิกรแล้วก็นางรัตนา
กู้ภัยก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะจังหวะที่มีการนำรถขึ้นมา
ปรากฏว่าไปเจอศพของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งราย
คือนายอินบุตรนะคะวัยห้าสิบสองปี
เขาเหมือนกับถูกรถกระบะทับอยู่
แล้วก็ตัวเขาเนี่ยอยู่ใต้รถกระบะแล้วก็ถูกทับลงไปในน้ำอะนะคะ
ซึ่งคาดว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยตัวผู้เสียชีวิต
น่าจะมีการกระเด็นออกมานอกตัวรถ
ก็เลยทำให้ตัวรถเนี่ยทับจนกระทั่งเสียชีวิตดังกล่าว
ทีนี้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชมของถนน
เป็นรถกระบะสี่ประตูสีขาวนะคะ
อยู่ในสภาพที่พุ่งตกลงไปในคูน้ำเช่นเดียวกันเลย
โดยภายในรถเนี่ยมีนายสอนชัยวัย สี่สิบสี่ ปี
เป็นชาวจังหวัดระยองค่ะเขาเป็นคนขับ
ได้รับบาดเจ็บก็มีการประถมพยาบาลนะคะ
เพื่อที่จะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
นี่คือศพที่สองนะคะคือนายสอนชัย
ทีนี้เบื้องต้นค่ะพนักงานสอบสวนนะคะสภ.บางไทรได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นเจ้าหน้าที่กู้ภัย
สันนิษฐานว่าจากที่เกิดเหตุนะคะรถทั้งสองคันคันเนี่ยน่าจะพยายามขับแซงกันมา
และสุดท้ายเสียหลักเฉียวชนกันจนกระทั่งพุ่งตกลงไปในคูน้ำดังกล่าว
อันนี้ตำรวจสันนิษฐานนะคะแต่อย่างไรก็ตามต้องมีการสอบปากคำคนเจ็บ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุอีกครั้ง
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตทั้งสองรายก็มีการส่งผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ก่อนประสานให้ญาติรับไปดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็ตามขั้นตอนทางศาสนาต่อไปค่ะ